อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเขาบอกว่ามีทางด้านของญาติออกมาโวย
บอกว่าตำรวจมหาศาลคามบุกเข้าไปที่ห้องของวัยรุ่นคนหนึ่ง
เรียนอยู่ชั้นปีสองไปซ้อมให้เขาสารภาพว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ายา
สุดท้ายผิดตัว ซ้อมไปแล้วบาดเจ็บไปแล้วผิดตัว โอ้โห
แต่ต่อให้ไม่ผิดตัวซ้อมผู้ต้องหาได้เหรอคะ?
นั่นสิครับเนี่ยฮะเขาบาดเจ็บเต็มไปหมดเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้มีการถ่ายภาพแล้วก็เล่าเรื่องราวแชร์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
มีญาติของนายธิรพลรัฐวิชัยหรือว่าน้องแชมป์อายุ
เป็นนักศึกษาปีสองมหาวิทยาลัยในจังหวัดมหาศาลคาม
ขอความเป็นธรรมหน่อยบอกว่าตำรวจในพื้นที่สพเมืองมหาศาลคามหกนายครับ
นำกำลังเข้าไปบุกเข้าไปที่ห้องพักของนายธิรพล
พร้อมกับใส่กุญแจมือด้วยนะแล้วซ้อมอะฮะ
ซ้อมทำร้ายจนบาดเจ็บเป็นแผลหลายแห่งตามร่างกาย
เพื่อบังคับให้แชมป์รับสารภาพว่าเป็นคนขายยาบ้า
แต่พอซ้อมเสร็จใส่กุญแจมือเสร็จไปตรวจค้นภายในบ้าน
อ้าวไม่เจออะไรเลย ไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายใด ไม่มี
ตำรวจก็บอกว่าอ้าวทำผิดคน
พร้อมบังคับให้เซ็นยินยอมให้ตำรวจค้น
แล้วตำรวจก็เดินทางกลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คำถามคือแล้วความเป็นธรรมมันอยู่ที่ไหน
เป็นตำรวจทำได้ทุกอย่างขนาดนี้เลย
ทำไมทำผิดแล้วแล้วถึงปล่อยผ่านแบบนี้

คนก็เข้าไปแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมาย
ต้องตำรวจต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ทีนี้เราก็เลยไปถามญาติของคุณพิรพล
เป็นเจ้าอาวาสวัดโพชัยหลุบใน
ท่านก็บอกว่าหลานเป็นคนดี
เอาไปฟังเสียงของท่านหน่อยนะครับ
แชมป์หรือว่านายธีรพลเนี่ยเขาเคยบวชอยู่ที่นี่
รักเหมือนลูกเหมือนหลานแล้วก็เป็นคนบ้านเดียวกันกับอัตมาด้วย
ฉะนั้นจึงรู้จักนิสัยใจคอดีว่า ที่ว่านายตำรวจ หกนายเข้าไปแล้วก็บอกว่า
น้องแชมป์เนี่ยค้ายาบ้าเนี่ยอัตมายังยังไม่เชื่อ
เพราะว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาน้องแชมป์ก็นิสัยดีมาโดยตลอดเพราะเคยบวชเนรอยู่ที่นี่
แล้วก็ พระอาจารย์ก็รู้จัก เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยก็รู้จักนิสัยดีว่า
เขาไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดชอบเล่นกีฬาชอบอ่านหนังสือ
ก็ชอบนั่งสมาธิ ก็ไม่เห็นแววว่าจะไปค้ายาบ้าเหมือนกับ เขาเขากล่าวหามา
ทางด้านผู้ปกครองแล้วก็ญาติก็พานายธีรพลเข้าไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมหาสารคาม
ถึงที่สุดเลย เพราะว่าเป็นการทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎ

สุดท้ายเนี่ยแทบเอาชีวิตไม่รอด
แล้วคำตอบคือทำผิดคนนะฮะ

ช่วงนี้ตำรวจก็โดนถล่มเละอยู่เหมือนกันนะคะก็
ปฏิรูปตำรวจไม่รู้ไปถึงไหนแล้วนะ